อยากจะย้ายบ้านไปอยู่อบตบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็กซะละเกิน

อยากไปติดราชการเพราะแบบนี้
สายการบินผมไม่ได้พาคุณสุประโชคไปจองตัวเครื่องบิน
แต่นี่คืออบตบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็กที่เนินมะปราง

ไม่ใช่ นี่คือการ

นี่แหละครับ นอก

มาติดต่อราชการนะฮะต่างประทับใจ

นะฮะล่าสุดอบตส่งกิจกรรมนี้
เข้าประกวดการบริหารกิจการบ้านเมือง
ดีเด่นของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น
สงสัยน่าจะเป็นตัวเต็งแหละ
คือมันฉีกกฎฉีกกติกาขนาดนี้แล้วดูดีด้วย